ดิวลับการจัดตั้งรัฐบาลช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เห็นคุณพิธาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเท่าไหร่นัก ใช่
คุณพิธาครับเขาก็ไปเจอเกษตรกรนะคุณผู้ชม
ไปเจอในงานสุรามีไรไปรับฟังปัญหาของเกษตรกรครับ
ควงคู่ไปกับคุณไอติมพริษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรค

ไปเจอกับกลุ่มเลี้ยงปลากรายแล้ว ก็เยี่ยมชมสวนส้มโอครูแมวด้วยครับ ค่ะ
และคุณพิธากับคุณไอติมก็ยังไปที่ฟาร์มโคนมแบรนด์เจ้าพระยาบีฟ
ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธ
คุณพิธาก็ใส่เสื้อชมพูนี่หวานแหววเลยครับ ใช่
ก็มีชาวบ้านมารอต้อนรับเป็นจำนวนมากดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยครับ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับพี่ขอทางหน่อยครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ เดี๋ยวได้เจอแน่ๆนะครับไม่ต้อง โอ้โหนี่
ช่วงนี้คือยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอ
แต่ก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องเลยนะ
แม้ว่าโอกาสที่จะได้เป็นนายก
และตั้งรัฐบาลก็ดูริบหรี่นะ
แต่เมื่อลงพื้นที่ไปเจอชาวบ้าน
กระแสตอบรับยังอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเคยครับ คุณผู้ชม ฮะ ใช่ ใช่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

ก็เป็นการมาพบปะเยี่ยมเยี่ยนประชาชน
และต้องการจะขยายฐานเสียงที่เคยสนับสนุน
ให้ความเห็นชอบมาถึง เจ็ดหมื่น กว่าเสียงครับ
เพราะว่าตอนแรกเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะลงพื้นที่ที่แบบว่า
ทั้งจังหวัด กวาดทั้งจังหวัดกวาดหลายเขตอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็ขยายฐานไปเรื่อยๆค่ะ